สาววัยยี่สิบห้าบอกเลยว่างงมากเดินไปเก็บเห็ดอยู่ดี
อยู่มีผู้หญิงคนหนึ่งปรีเข้ามาทำร้ายเธอ
แล้วก็ดุด่าว่าเธอว่าไปแย่งสามีครับ

หนูร้องขอชีวิตเขาตลอดค่ะว่า
หนูไม่ได้เป็นชู้กับแฟนพี่หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้จักไม่ไม่รู้จักค่ะไม่เคย ยืนยันค่ะ
นี่คือผู้เสียหายนะนางสาวพรพิมลอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งอาศัยอยู่ในตำบลห้วยสำรานอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
เธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายโดยนางสาวสุดาอายุยี่สิบสามปี
โดนทำร้ายขณะที่ตัวเธอคุณพรพิ
มนต์เนี่ยไปหาเห็ดภายในป่าห้วยเจมิงเธอบอกว่าต้องร้องขอชีวิตเลยนะ
ก่อนที่จะหนีออกมาได้ แล้วก็ทางครอบครัวของนางสาวพรพิมลผู้เสียหาย
ก็ได้ทำการนี่เลยนำเครื่องเส้นไหว้มาก่อน
คือเป็นเรื่องของความเชื่อก่อนนะเดินเข้าไปในป่าในที่เกิดเหตุ
ทำพิธีเรียกขวัญให้กับนางสาวพรพิมลเพราะเธอเสียขวัญเป็นอย่างมาก
นี่คือสิ่งแรกที่ทำก่อนนะ โดยนางสาวพรพิมลก็เล่าให้กับคุณสุชาดา
สิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟังว่า เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
เธอออกไปเก็บเห็ดกับคุณแม่ที่ป่าห้วยเจมิงห่างจากบ้านประมาณสักสิบกิโลเมตร
ก็มีสามีเนี่ยขับรถไปส่งแล้วก็กลับบ้านไปก่อนจากนั้นเธอกับแม่ก็เดินแยกย้ายกันหาเห็ด
ก็อยู่ห่างกันประมาณสักร้อยเมตรไม่ได้ห่างกันมากหรอกครับ ค่ะ
ระหว่างทางตัวเธอคุณพรพิมลไปเจอกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ก็เข้ามาเก็บเห็ดในป่าเช่นกันซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่รู้จักนะ
แล้วเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ขณะที่เธอหันหลังเก็บเห็ดอยู่นั้น
จู่ผู้หญิงคนนั้นนะฮะที่มาเป็นสามีภรรยาคู่กันเนี่ย
เราทราบชื่อทีหลังนะ คนที่ไปทำร้ายเขาชื่อว่านางสาวสุดาอายุ ยี่สิบสาม ปี
เดินเข้ามาปรีทำร้ายร่างกายคุณพรพิมล โอ้โห บอกว่าตบศีรษะไปห้าครั้ง อืม
จนตัวเธอเนี่ยล้มฟุบกับพื้นแล้วก็จับคอเสื้อเธอ
ขณะที่ยังอยู่ในอาการมึนเลยนะ
แล้วก็ลากตัวเธอกับพื้นประมาณสักห้าสิบเมตร
ไปหยิบมีดมาแล้วอะไปหยิบมีดในตะก้าออกมา

โอ้โหเธอเธอบอกว่าเธอได้ยินนะว่า
ผู้หญิงคนที่ทำร้ายร่างกายเธอพูดอยู่ตลอดเวลาว่า มึงแย่งผิว
มึงแย่งผัวกูแอบไปบ้านกู
นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงคนที่ทำร้ายร่างกายเขาพูดนะ

นางสาวสุดาคนที่ไปทำร้ายเขา
ก็เห็นเหตุการณ์แล้วก็พยายามเข้ามาช่วยเหลือ

ขณะที่แม่ของนางสาวพรพิมลผู้เสียหายบอกว่า
ตอนนั้นรู้สึกตกใจทำอะไรไม่ถูกแต่โชคดีที่ลูกสาวรอดมาได้
เพราะมีชาวบ้านคอยช่วยไว้ได้ทันหลังเกิดเหตุฝ่ายผู้ก่อเหตุ
ไม่ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใด
มีเพียงออกมาขอโทษและยอมรับผิดเท่านั้นทั้งลูกสาวก็เกือบจะถูกฆ่าตายน้ำ
ลูกสาวเนี่ยยังถูกประนามว่าเป็นชู้กับสามีคนอื่น

ยังโชคดีที่สามีของลูกสาวนะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ อืม แล้วมาเจอข้อหาแบบว่าแย่งผัวเขาอีกอะ ใจคิดว่ายังไงอะผัวมันก็ยังอยู่ทงโทษดีนะผัวมันยังนอนด้วยกันอยู่ทุกวันถ้าไอ้สามันมาคนเดียวผัวอยู่กรุงเทพแล้วเมียโทรบอกว่า
ไปดูอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับทีมข่าวเราตามไปยังบ้านของนางสาวสุดาผู้ที่ก่อเหตุนั่นแหละ
หลังทราบมาว่านางสาวสุดาเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วและขอไม่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวซะด้วย
ขณะที่สามีของนางสาวสุดาผู้ก่อเหตุบอกว่าภรรยาเนี่ยมีอาการแปลกๆชอบเก็บตัว
แล้วก็หวัดระแวงว่าตัวสามีจะนอกใจมาได้สักประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้ว
แล้วก็เริ่มมีอาการหนักขึ้นเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดเหตุนั่นแหละ
คือเขาบอกว่าภรรยาเนี่ยหวาดระแวงไม่ให้ตัวเขาก็คือสามีเนี่ยออกจากบ้านเลย
แล้วยิ่งถ้าเห็นผู้หญิงเข้าใกล้ก็หวาดระแวงโดยเฉพาะผู้หญิงตัวเล็ก
ตัวเล็กสเปคสามีเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็นั่นแหละเกิดอาการหึงหวงแบบนี้
ซึ่งทางด้านนางทองสาอายุหกสิบเอ็ดปีแม่ของนางสาวสุดาผู้ก่อเหตุนะครับ
แม่เขาบอกว่าพาลูกสาวไปหาหมอหมอก็ยืนยันว่าลูกเนี่ยมีอาการป่วยทางจิต
หวาดระแวงว่าสามีจะไปมีคนอื่นส่วนเรื่องของการรับผิดชอบอันนี้สำคัญมาก
คุณแม่ของผู้ที่ไปก่อเหตุนะเข้าไปพูดคุยกับผู้เสียหายแล้ว
แล้วก็บอกว่ายินดีจะช่วยค่ารักษาพยาบาลกับเขาเนี่ย สองถึงสามหมื่นบาท
คือเขาบอกว่าแม่ก็ไม่ค่อยมีเงินนะนะแต่ทางฝ่ายผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่เอาไม่เอา
บอกว่าต้องชดใช้เนี่ยอย่างน้อยก็เป็นแสนสักแสนห้าหมื่นประมาณนี้
ก็ต่อรองกันอยู่สักพักใหญ่นะครับเขาก็ลดเหลือให้อยู่สักประมาณแสนหนึ่งก็คือ เก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าถ้าเรียกเยอะขนาดนั้นมันอาจจะเยอะเกินไป
ก็อาจจะต้องยอมให้ลูกสาวถูกดำเนินคดีไปนะครับ
คือถ้าเรียกร้องค่าเสียหายเป็นแสนเขาบอกว่าเขาไม่มีจ่ายจริง
ถ้าในเมื่อตกลงกันไม่ลงตัวก็ต้องพึ่งพาคุณตำรวจนะครับ
ความคืบหน้าทางคดีทางด้านตำรวจสภ.ลำดวนอำเภอกระสังก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหานางสาวสุดาในข้อหาทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์โดยจะรอ
เป็นเรื่องราวแบบเข้าใจผิดกันนี่แหละเนาะ
แต่ก็เป็นเรื่องราวการทะเลาะวิวาสก็อยู่ที่จะมีการเจรจากลายเกลี่ย